ผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยคือพอมีกล้องวงจรปิดก็เป็นพระเอก ในการจับตัวผู้ร้ายจับตัวคนที่ก่อเหตุได้ในหลาย ๆ เรื่อง คราวนี้จะพาไปดูค่ะที่นครศรีธรรมราชค่ะคุณผู้ชม มีอุบัติเหตุรถชนกันบริเวณสี่แยก แล้วคุณผู้ชมดูนะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือพอชนแล้วเนี่ยแทนที่จะแบบมาดูอะไม่เลยอืมอะค่ะ คลิปนี้ถูกโพสต์ในเพจคลิปดัง Facebook ค่ะ เดี๋ยวดูนะคะ รถเก๋งคันนี้เขากำลังออกจากซอยดูเห็นไหม อืม นี่ครับ
ดูสิคนขี่มอเตอร์ไซต์กำลังตอนที่เขากำลังจะออกจากซอยเนี่ยคนขี่มอเตอร์ไซต์นี่คือตีรังกาเลยนะแล้วคนขี่มอเตอร์ไซต์ยังลุกขึ้นมาได้ด้วยอ่ะค่ะไปเลยใช่คือจะบอกว่าไม่เห็นก็ไม่ใช่อ่ะแล้วมอเตอร์ไซต์เนี่ยเขามาทางตรงพอมาชนกับรถเก่งนี่คือดูสิเขาก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะจนคนอื่นเนี่ย
พัก พอคลิปนี้มันแชร์ไปมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะเลย ส่วนใหญ่ก็แสดงความคิดเห็นไปในทางเดียวกันเลยอะค่ะ ว่าคนขับรถเก๋งเนี่ยไม่น่าจะหนี ถ้าเกิดดูตามคลิปเนี่ยจริงๆอะรถมอเตอร์ไซค์อะก็เป็นคนขี่มาชนเอง แต่อย่างน้อย ถ้าเกิดว่ามีน้ำใจเนี่ยลงมาดูหน่อยได้ไหม เห็นไหมคะ คือเขา โพสต์ว่าใครรู้จัก อื ม
รถคันนี้เนี่ยช่วยให้เขาแบบมามาหน่อยใช่ไหมมาหาผม ครับเพราะเหมือนว่ารถมอเตอร์ไซค์เห็นแต่ไม่ยอมเบรกอะนะพุ่งไปชนรถเป็นรถแจ๊สที่ออกจากซอยมา ลงมาคุยกันหน่อยดีกว่า แต่อย่างน้อยอะ